อีกหนึ่งเรื่องฝากเตือนคุณผู้ชมนะปัจจุบันซื้อของออนไลน์
มันได้ของก็มีไม่ได้ของก็มี
เยอะมากคือถ้าคุณเข้าไปอ่านในกรุ๊ปที่เขามีการซื้อของออนไลน์
เขาจะมีโพสต์เตือนเป็นรายชื่อเลยคุณว่าใครโกงบ้าง
แต่ล่าสุดครับนักศึกษาสาวมชเสียรู้ซะแล้ว
พอโอนเงินไปก็หายเข้ากรีบเมฆโทรศัพท์ก็ไม่ได้ครับ

มาดูเรื่องราวนี้กันบ้างคุณผู้ชม
นางสาวทันชนกขันยมอายุยี่สิบปีครับ
เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ชั้นปีที่หนึ่ง
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่แล้วครับ
หลังติดต่อซื้อโทรศัพท์มือถือมือสองนะ
ก็ไปซื้อผ่านทางเว็บขายของมือสองเว็บหนึ่ง
โดยคนขายอ้างว่าเครื่องเนี่ยเพิ่งซื้อออกมาจากศูนย์ทรู
ไปซื้อที่ประจวบมาเห็นว่าราคาถูกดีก็ติดต่อไปคุยกัน
คุยกันไปคุยกันมาก็ซื้อเลยครับ

แล้วคนที่ขายก็ให้รีบโอนเงินไป สี่พันห้าร้อย บาทครับ
เธอก็หลงเชื่อล่ะค่ะโอนเงินไปให้ประมาณครึ่งนึง

เข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ชื่อบัญชีนายวุฒิพงศ์คุ้มถิ่นแก้ว
พอโอนเงินไปแล้วติดต่อคนขายไม่ได้อีกเลยค่ะ
ปิดทั้งมือถือแล้วก็ไลน์ไปเรียบร้อย
แน่ใจว่าถูกหลอกแน่ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจค่ะ
ไอ้พวก

ต่อรองหรือว่าไง ไม่ค่ะคือบอกว่าตอนแรกก็แบบขอแบบสองสอง
วดได้ไหมแล้วก็โอนไปทีละครึ่งแต่เขา
ก็ หายค่ะก็เลย มาแจ้ง
รุปแล้วโอนไปเท่าไหร่ สี่พันห้าค่ะ

แต่ก็ไม่น้อยนะคุณ สี่พันห้าร้อย ศูนย์ไปเปล่า
แล้วนักศึกษาด้วยนะก็ต้องใช้เงินกันโอ้โหต้องหาเงินยากเหมือนกัน
ก็มีชื่อนะนายวุฒิพงศ์คุ้มถิ่นแก้วที่โอนเขาไปให้เนี่ยนะฮะ

ขายของมือสองอย่าเห็นแต่มันถูกนะ
บางทีของถูกแล้วดีมันก็ไม่ได้มีเสมอไปนะครับ
ก็ให้ตรวจสอบก่อนไปซื้อขายก็นัดดูของมันมีจริงหรือเปล่า

ซึ่งขณะนี้แต่ละวันก็มีผู้เสียหายไปแจ้งความ
ถูกแก๊งสิบแปดมงกุฎหลอกลวงต้มตุ๋นผ่านทางออนไลน์เยอะมากทีเดียว
จริงแล้วส่วนมากเอาเรื่องไม่ได้ไงคุณ
คือเหมือนกับเปิดบัญชีอาจจะเป็นชื่อคนอื่น
หรือว่ามีหลายบัญชีก็ได้
พวกนี้เขาทำกันเป็นมืออาชีพ
จะไปซื้อไปซื้อที่ตามตู้ยังจะดีกว่านะเห็นของ
ใช่เพราะแบบนี้นี่คือยังไงเขาก็อาจจะแอบถ่ายรูปถ่ายรูปมา
แต่อาจจะไม่ใช่ของจริงก็ได้คุณ